เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะนี่ก็วิดีโอคอลนะคะโทรหากันแบบให้เห็นกันแบบเรียวๆเลยเขาว่าอย่างนั้น
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลได้เห็นหน้าของน้องเมิร์สค่ะ
ลูกสาวคนที่สามของบ้านที่เพิ่งคลอดเมื่อวานนี้เองนะ
เวลาเนี่ยเที่ยงคืนห้าสิบหกนาทีด้วยน้ำหนักแรกคลอด สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ กรัม
เลขดีว่าตัวใหญ่ใช้ได้นะ
ซึ่งพี่เมฆนะบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยนะคะบอกว่า
ลูกสาวคนนี้ถือเป็นรางวัลของคนป่วย
ตั้งชื่อจริงให้ว่าเด็กหญิงสุชัญญาแปลว่าผู้ที่มีความรู้ดีค่ะ
และตอนนี้ภรรยาก็ให้ทำหมันนะปิดอู่เรียบร้อยแล้วจ้า
คนนี้เป็นคนที่ที่เป็นของขวัญสำหรับคนป่วยนะครับ
มาค้ำมาคูณพระวสุบอกว่า
เป็นลูกที่มาดูแลมา
มาเกื้อหนุนแล้วก็มาให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ สิ่ง
คุณพ่อเนี่ยได้หายป่วย มาให้โชคให้ลาภครับคนนี้ครับ อืม
น้องชื่อสุชัญญาไกรบุตรครับ

เลขห้องหนึ่งหนึ่งสองสามครับ เวลาเกิดเอ่อเที่ยงคืนห้าสิบหกนาที
แล้วก็น้ำหนัก สองจุดแปด ครับ
แจ๊กกะลีนไม่เคยทำให้เราผิดหวังแม้ข้อมูลแน่นจริงนะคะ
สำคัญสำคัญต้องถามไว้ก่อนนะคุณผู้ชมนะ